สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นี่แหละครับ เดิมๆ เช้าๆ แบบนี้สบายๆนะครับ
รายการแบบนี้แหละครับที่จะพาให้คุณผู้ชมยิ้มยิ้มและก็ยิ้มนะครับ
ออกกำลังกายยามเช้าเป็นนิดจิตแจ่มใส ออกกำลังยังไง
ให้เกิดสุขภาพแข็งแรงเหมือนคุณยายท่านนี้ไปชมได้เลยครับ
คุณยายท่านนี้อายุเก้าสิบเอ็ดปี
เล่นยิมนาสติกประเภทบาคู่ได้สบายล่ะครับผม
ลีลาไหนยายบอกว่าไม่ต้องห่วง
พอเหล่าน้องหมาเห็นบ่อน้ำเมื่อไหร่จะลงตะลุยทันที

หมาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่าเนี่ย หนูชอบกินเส้นหนูชอบกินเส้น
ใครชอบเกาเหลาไม่ต้องคุยกับหนูนะจ๊ะช่วงนี้ขอบำรุงร่างกายก่อน
สักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโตตอนนี้ขอกินก่อนโตขึ้นเมื่อไหร่ค่อยลดหุ่นนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใครจะเก่งเท่าผมไม่มีหรอกครับคุณผู้ชม ทุกท่านการเดินต่อขาไม้สูงแบบนี้ เดินโชว์ลีลาแบบนี้
สบายอยู่แล้วจะนั่งจะกระโดดจะย่อตัวยังได้เลย

เห็นคุณยายออกกำลังกายเลยครับต้องขอปรบมือนะครับแม่สุดยอดจริงๆออกกำลังกายเป็นนิดจิตแจ่มใสไปแล้วครับผมทิศเป้ลาแล้วครับสีสันข่าวเช้าวันนี้ไปแล้วครับ